วันนี้มีสอสอใหม่ที่กรกตประกาศรับรองอย่างเป็นทางการแล้ว
เดินทางไปรับใบรับรองเพื่อรายงานตัวกับสภานะครับ
ขณะที่นายสุชาติตันเจริญจากภักดิ์พลังประชารัฐ
บอกว่าพร้อมที่จะทำหน้าที่เป็นประธานสภาผู้แทนรัศดร

บรรยากาศการรายงานตัวของสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบห้า
ที่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษดร

หลังหวานนี้กรกตประกาศรับรอง
ผลการเลือกตั้งสอสอแบบแบ่งเขต สามร้อยสี่สิบเก้า คน

ทำให้มีบรรดาสอสอทั้งหน้าใหม่และหน้าเดิม
ตบเท้าเข้ามารายงานตัวกันอย่างคึกคัก
สสป้ายแดงคนแรกคือนายอุบลศักดิ์บัวหลวงงาม
สสพักเพื่อไทยจังหวัดรบบุรี

แค่มาถึงตอนหกโมงยี่สิบเก้านาที
เซ็นชื่อรายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่
ในเวลาแปดนาฬิกาเก้านาที
พร้อมบอกด้วยว่าพร้อมมากที่จะเข้ามาเป็นตัวแทนของประชาชน

คือการแก้ไขปัญหาเกษตรกรให้พ้นจากปัญหาหนี้สินพ้นตัว
ผู้แทนทั้ง ห้าร้อย ท่านนั้น
ผมคิดว่าเมื่อเข้ามาสภาแล้วต้องพร้อมจะทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชน ทุกตำแหน่ง ที่จะเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ผมพร้อม ส่วนพรรคประชาธิปัตย์นาย
ถาวรเสนเนียมสสจังหวัดสงขลา
ที่มาพร้อมนายชุมพลจุลสัยสสจังหวัดชุมพร
ที่มาขอให้สอสอเก่าและสอสอใหม่
ปรับตัวเข้าหากันเพื่อประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติ
ทั้งสองฝ่ายปรับจูนเข้าหากัน
เพื่อประโยชน์ของชาติบ้านเมืองให้ได้
เพื่อความอยู่ดีมีสุขของพี่น้องประชาชนให้ได้
แล้วก็เพื่อความสงบสุขของประเทศชาติเราให้ได้
ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ของการทำงานร่วมกันในจำนวนห้าร้อยคน
อาจจะมีความคิดต่างกันบ้าง
แต่ถ้าไม่ทะเลาะกันยึดถือผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นหลัก
เสียงข้างมากก็ขอให้คำนึงถึงเสียงข้างน้อย
เพราะเขาก็เป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนด้วย
เสียงข้างน้อยก็อย่าค้านตะพึดตะพือ
จนกระทั่งว่าขาดเหตุผล
ถาวรยังย้ำจุดยืนในการร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐไม่เปลี่ยนแปลง
เพราะประชาชนต้องการให้บ้านเมืองเดินต่อไปได้
สอดคล้องกับพักพลังประชารัฐที่ยังคงมั่นใจว่าจะเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาลได้
แต่ยังไม่เคาะตำแหน่งสำคัญเพราะต้องรอหารือกับพักร่วมก่อน
ส่วนคนนี้มีความพร้อมมากที่สุดเพราะอาสาเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรจากฝากฝั่งพรรคพลังประชารัฐ
พร้อมบอกด้วยว่าเคยทำหน้าที่รองประธานสภามา แปดถึงเก้า ปีทำหน้าที่ได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องเรียนรู้งานใหม่
หากได้รับความไว้วางใจจากพักต้นสังกัดก็พร้อมที่จะทำงานทันที
แต่ก็ยอมรับว่าใครที่เข้ามาทำหน้าที่นี้ก็ถือว่าหนักพอสมควร
ก็อาสานะครับเพราะว่าผมเองก็คงจะถ้าพูดถึงได้รับ ความไว้วางใจจากพรรคจากที่ประชุมก็สามารถทำงานต่อได้เลย
เพราะว่าอยู่ตรงนี้มา เจ็ดแปด ปีแล้ว นะครับก็คงไม่ต้องไปเรียนรู้งานใหม่ คงจะเริ่มเริ่มดำเนินงานได้เลย
เมื่อคะแนนเสียงที่จะใช้โหวตนายกรัฐมนตรีต้องใช้เสียงจากสองสภารวมกันให้ได้มากกว่ากึ่งหนึ่งหรือ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงขึ้นไป
นั่นหมายถึงใครกุมเสียงสวสองร้อยห้าสิบคนได้ก็ถือว่ามีแต้มต่อ
เพราะต้องการสอสออีกเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบหกเสียงก็เกินกึ่งหนึ่งของสองสภา
ซึ่งตัวเลขสสฝั่งของพรรคที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ณเวลานี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสาม เสียงแล้ว
โอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลของฝั่งลุงตู่จึงเป็นเรื่องที่ง่ายมาก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน